ต้องมาตามล่าหาคนหลอกลวงกันหน่อย

เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งหลอกคุณป้า

ปั่นจักรยานผิดเวลา

เป็นประเด็นเหมือนกันว่าเวลาปั่นจักรยาน
มีเวลาด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอ นั่นน่ะสิฮะเนี่ยแหละ

แทนค่าปรับ สามพัน บาทนะครับ
ทีนี้มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจนะครับ

จริงตามรวบตัวตำรวจปลอมได้แล้วนะตำรวจ

หรือว่าดอนอายุสามสิบสองปีนะครับ

ภายในบ้านพักเขตศรีลมกรุงเทพ

ตัวนายกัมพลผู้ก่อเหตุให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุจริง
ที่ก่อเหตุเพราะว่าความเครียดที่ทะเลาะกับแฟนสาว
ทำทุกอย่างไปเพื่อประชดทั้งหมดเลย

ก่อนหน้านี้ได้ไปก่อเหตุประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้ว

ซึ่งผมนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก่อนหน้านี้เป็นรอปภแล้วก็ตกงานในช่วงโควิดนะครับ

แล้วก็เคยเป็นตำรวจอาสาของสนบางรักษ์นะ

ก็มีความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจมาอยู่บ้าง
ลงมือก่อเหตุแบบนี้ก็เลยไปข่มขู่รีดไถคุณป้าเขา
เพราะว่าเลือกเหยื่อจากลักษณะท่าทางที่ดูยอมง่าย

ดำเนินคดีในข้อหากันโชคทรัพย์แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน
และกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะครับ

พบว่านายกัมพลก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่
อย่างที่เขาบอกจริงตั้งแต่ปีหกหนึ่ง